ที่ต้องเจอวิกฤตจนเป็นหนี้นับแสน

แต่ก็ไม่เคยทิ้งกัน
ตอนนี้เราเปรียบเสมือนว่าเรากำลังอยู่ในโคลนนะครับ

ดสะพานเลย สะพาน ใช่ครับ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง
ทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตของนักร้องที่เคยประสบความสำเร็จ
มีชื่อเสียงเงินทอง
แต่ชีวิตต้องพลิกทำให้มีหนี้สินพรุงพลัง
แต่เธอก็ได้กำลังใจต่อสู้จากลูก
ที่เธอรับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ฝนตกพรำพรำที่ลำนารายคืนนั้นน้องจำได้ไหมน้องตกใจเสียงฟ้าร้อง
องโผผวา พี่อาแขนโอบกอดน้อง น้องซบอกฝนตก ชีวิตฉันน่ะเคยประสบความสำเร็จ
มีทั้งชื่อเสียงมีทั้งเงินทอง
แต่ทุกวันนี้ชีวิตฉันมีแต่หนี้สินพลุงพลัง

ซ้ำยังป่วยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนแต่ก่อน
ที่ฉันมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตมาทุกวันนี้

แล้วก็ร้องตามวงดนตรีใหญ่ก็ร้องมาเยอะ
ต่อมาก็ตั้งวงอิเล็กโทน
แล้วก็จะมีแดนเซอร์สักสี่คนแปดคนอะไรอย่างนี้
ก็มีเงินเก็บเงินอะไรไว้มั่ง
ผมทำวงตีชุมชนคนเชียงเหมือน
ผมได้มีโอกาสไปคัดกับนักร้องที่

เสียงคนนั้นคนนี้นางเนี่ย

ตอนนั้นก็ทำงานหนักมาก
คือคนที่เขาจะเต้นอยู่ข้างล่างนะคะ
ก็จะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็จะดม

แล้วก็จะใส่เราอะไรอย่างนี้

พูดอะไรก็เหนื่อยหอบง่ายเลยค่ะ สองเราสัญญา ผมเป็นหลาน
ของน้านางครับมาอยู่ก็แรกก็ช่วยขับรถ

ก็จนลองดีขึ้นมาหน่อยประมาณว่า

น้องจำได้ไหม น้องตกใจเสียงฟ้าร้อง
องโผ ผวา พี่อาแขนโอบกอดน้อง
ออกมาก็แดนเซอร์ในวงอะตอนนั้นก็ท้องมา
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเลี้ยงเอง
เลี้ยงมาตั้งแต่แบบเบาะชื่อน้องเอก
ผมเกิดมาผมก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แท้ครับ
พ่อกับแม่แยกทางกันครับ
ตัวผมอยากมีพ่อกับแม่ครับ
ผมก็เรียกพี่โบ้เป็นพ่อครับ
เรียกยายนางเป็นแม่ครับ
ชีวิตเราไม่เคยเป็นแม่คนเนอะ

ไปทั่วครับในพื้นที่นครราชสีมาครับ
ผมก็ไปไปด้วยกันกับแกทุกงานนั่นแหละ

ก็จะออกขายของตลาดนัดครับผม
ถ้าอยู่กันสามคนก็ไปกันสามคน

ผมก็มาตั้งแผงตั้งร้านตั้งโครงเรียงของอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ขายเสื้อลายสก๊อตแล้วก็ขายของเล่นเด็กพวกรถบังคับพวกอะไรอย่างนี้
ทีนี้ร่างกายเราก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง
ร่างกายมันก็รับไม่ไหวจนมีอยู่วันหนึ่งก็ เป็นลมแบบไม่รู้ตัว
เฮ้ย ยัง ยัง นะครับ
ปัญหามันมาหนักขึ้นตอนที่โควิดระบาดหนัก
เราก็ออกขายของอะไรที่ไหนไม่ได้เลย

โบ้ก็ไปร้องเพลงที่ไหนก็ไม่ได้

ต้องพากันกลับไปอยู่บ้านแม่ก่อน
ที่อำเภอโนนไทย พอไปอยู่บ้านแม่ก็ปลูกผัก
ปลูกอะไรที่แป๊บเดียวมันก็เกิดกินได้

โบ้ก็เขาก็มาเรียกไปตัดไม้ยูคา
บางทีก็มีไปรับจ้างตัดย่าดายย่า
เวลาพ่อโบ้ไปรับขนไม้ผมก็จะตามไปด้วยครับ
เพื่อจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ได้เงินมาเท่าไหร่ก็มาให้พี่นางนี่แหละ
ใช้ชีวิตอยู่บ้านแม่อยู่หลายเดือน
ก็พอดีตลาดเปิดอีกครั้งหนึ่ง

หนี้สินก็พลุงพลังหนักกว่าเดิม
ก็เครียดทุกวันเรื่องหนี้เรื่องสิน

แล้วเราก็ช่วยพวก ข้าวสารพวกไข่พวกอะไรนี่ไป เป็นไงกัน สวัสดีครับสวัสดีค
ห้าร้อยพันสองพันเราก็พอช่วยได้

ซาผมมีงานผมก็เอาโบ้ไปช่วยร้องเพลง

แกก็จะมาคอยช่วยเหลือแล้วครับ

เพื่อหาเงินช่วยพ่อช่วยแม่ครับ

ผมก็เอาไปให้แม่หมดเลยครับ

เพราะว่าเห็นไอ้สองคนนี้แหละ
เพราะได้ชื่นใจเพราะได้มีแรงสู้ชีวิต

ก็จะไปใช้หนี้ใช้สินเขาให้หมด

ถ้าไม่มีรถนี่เราจะขายของไม่ได้เลย

ให้มันหลุดพ้นจากโคนตมตรงนี้ไปให้ได้

ขออนุญาตถามหน่อยว่าสองหนุ่มเนี่ยมาอยู่กับครอบครัวเรานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงจ๊ะ ก็น้องโบ้นี่เอามาเลี้ยงตั้งแต่ประมาณสิบสี่ปี
พอดีพ่อแม่เขาเสีย เอองั้นก็เอาไปอยู่ด้วยดีกว่าเนี่ยก็เริ่มรักมาแล้วเขาเป็นเด็กดีด้วย อืม
แล้วส่วนน้องเอกล่ะ ส่วนน้องเอกก็ก็พอดีแดนเซอร์เขายกให้เด็กวัยรุ่นเขาไม่พร้อม
ไม่พร้อมที่จะเลี้ยง ใช่ค่ะก็เลย ก็เลยถามว่าจะเลี้ยงน้องได้ไหมได้ครับ
ผมจะเลี้ยงเอง ตอนนั้นนะจะบอกเลยบอกแม่เป็นนักร้องแล้วก็มีวงดนตรีเป็นของตัวเองเนี่ย
วงเล็กตอนนั้นงานแบบว่า เยอะเลยไหม เยอะจ้ะร้องเช้าเย็นแล้วก็มาเช้าแล้วก็มาเย็นอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมนักร้องจะเป็นแบบนี้ถ้าใช้เสียงมากนะครับและโดยเฉพาะลูกทุ่งภาคอีสานเนี่ย
เขาร้องกันหามรุ่งหามค่ำเส้นเสียงเนี่ยจะไม่ได้พักเมื่อไม่ได้พักแล้วเนี่ย
บางทีมันออกแต่ลม แก้วเสียงมันไม่มีถึงก็ขนาดว่าแม่ก็ต้องฉีดยาเลย
ใช่เขาแนะนำเอาไปฉีดยานะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเสียงมาอะไรอย่างเงี้ยเขาไป
คิดเอาวะไปก็ไปอย่างเงี้ยคือมันพูดไม่ออกเลยอะ
แล้วตอนนี้ก็ร้องเพลงไม่ได้เลย ไม่ได้แล้วเส้นเสียงเนี่ย ร้องเพลงไม่ได้
คือไม่ได้เลย ชีวิตก็ต้องมาเจอกับจุดเปลี่ยน ไม่ได้
เพราะหนี้ก้อนโต มันเกิดจากอะไรครับ ตอนนั้นก็ขายของด้วยร้องเพลงด้วย
แล้วก็เก็บตังค์ไปเซ้งร้านคาแคร์กัน ที่ทำคาแคร์เนี่ยยังไม่ได้เป็นหนี้นะ
ใช้เงินเก็บที่หากินมาจากนักร้องเนี่ยคือเปิดได้เลย ครับ
ไปเซ้งเขาเลย ไปเซ้งต่อครับ ทีนี้ปีแรกๆก็ดี ที่ว่าดีเนี่ยดีขนาดไหนโบ้
ก็รถเข้าประมาณสิบห้าสิบหกคันได้ครับต่อวันครับ ใช่ครับ ยิ้มหวานเลยใช่ไหม
โอ้โหวันละสิบห้าสิบหกคันนะคุณ ครับทำอยู่ราวๆสองปีครับ
พอจะเข้าปีสองมาหมู่บ้านจัดสรรอยู่หลังคาแคร์เราเลย ครับ
เขาก็สร้างขึ้นมา แล้วข้างหน้าก็จะเป็นสถานอะไรสักอย่างนี่แหละ
มันจะสูงสูงเราก็เลยกลายเป็นแอ่งกระทะ ทีนี้พอ ฝนตกมาปุ๊บเราถมดิน
น้ำจากที่มันแป๊บเดียวมันลดมันไม่ลดสักทีครับ
มันจะขังอยู่ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็อยู่งั้น
ห่วงจุ้ยเปลี่ยนแล้วก็สภาพภูมิ อากาศ อากาศ
ฝนดีมาก ครับปีนั้นฝนดีมากๆเลยฝนดีมาก
เออซึ่งเราไม่อยากจะได้ ซึ่งคาแคร์ไม่ต้องการเลยฝน
ซึ่ง car care ไม่ต้องการ ครับทำให้ลูกค้าเข้ามาล้างไม่ได้ครับ
เพราะเราอยู่ติดถนนเลยพอรายรับเราไม่มีลูกน้องเรายังอยู่
แต่ลูกน้องต้องจ่าย ใช่ลูกน้องต้องจ่าย
คือต้องเอาลูกน้องไว้ก่อน ทีนี้ค่าใช้จ่ายค่าน้ำยา
คือเขาจะมาลงก่อนประมาณต้นเดือนสิ้นเดือนเขามาเก็บอย่างนี้
ทีนี้เราไม่มีรายรับเข้ามาเราก็เกิดการไปกู้เงินรายวันครับ
ก้อนแรกที่ต้องเริ่มเป็นหนี้เลยกู้มาเท่าไหร่จำได้ไหมครับ
ทีแรกเลยนี่หมื่นเดียวจ้ะหมื่นเดียวส่งวันละห้าร้อย
ไหวอยู่ประมาณสักสิบห้าวันแล้วทีนี้ก็ค่านู้นค่านี้มาอีกแล้ว
ก็เลยเอาเจ้าหนึ่งไปให้เจ้านึงแล้วก็เอาเจ้านู้นมาให้เจ้านี้
สรุปกลมเลยแม่กู้มากี่เจ้าแล้ว
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเจ้าได้ค่ะ
เราต้องจ่ายหนี้นอกระบบวันละเท่าไหร่
ตกวันละประมาณ เจ็ดพัน ครับ
แล้วรวมเงินต้นเท่าไหร่อะเป็นเงินเท่าไหร่รวมแล้ว

ทีนี้ก็มันจะมีอีกคนนึงนั่นเขาผ่อนทอง

ส่งวันละสี่ร้อยทองหนึ่งบาท
เออเราเราจะเอาทองไปขายใช้หนี้เขาดีกว่า

ทีนี้ผ่อนทองทำประกันชีวิต
ถ้าเสียชีวิตน่ะพี่ได้หนึ่งแสน
ในใจก็คิดว่าถ้าเราตายเราได้หนึ่งได้หนึ่งแสน

วิ่งขึ้นบันไดผมก็รู้เลยเอาเอาแล้ว
ขึ้นไปมานั่นน่ะสี่ห้าเก้าก็ไม่ไหวแล้วไปซุดอยู่
ไปซูดเพราะไม่ได้กินข้าวกินปลาเลย

ไปปอบแกว่าไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
เดี๋ยวสักวันมันต้องดีขึ้นกว่าเก่าครับ
สรุปว่าปิดกิจการคาแคร์

ก็ได้ชื่นใจพอได้ให้คนนู้นคนนี้

ขายตั้งแต่เช้ามืดจนค่ำ

ก็คือเริ่มต้นเลยไปขายอย่างอย่าง

เราก็ต้องหาไปให้เขา

สนิทกับครอบครัวนี้แค่ไหนครับ

ที่ต้องดูแลเกื้อกูลกันไป

ถ้าหายจากโควิดมันก็จะพอมี
ไปไปงานกับพี่เพชรได้สักกี่งานแล้วโบ้
แต่โควิดซาก็พอ พอมี บ้างครับ สอง สอง สามงาน
เอกแล้วลูกเห็นบอกว่านะ

นี่เด็กโตก็ให้ ครับ
จนปัจจุบันนี้สองคนนี้ทำงานได้เงินมา
สามร้อยห้าร้อยหนูก็ให้แม่หมดเลย

ไม่ว่าผมจะได้เงินมาจากไหนผมจะให้แกหมดเลย
อย่างไปร้องเพลงค่าตัวก็ให้
ติ๊บรางวัลผมก็ยกให้หมดเลย

วันนี้ทั้งสองคนมีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีที่สุดในโลกคนนี้ไหมครับ

ก็อยากจะบอกว่าผมจะไม่ไม่ทิ้งแกไปไหนครับ
ดูแลแกไปจนแก่จนเท่านั่นแหละครับ

ถ้าแก่แล้วอยากเวลาไปไหนนะอยากให้ใส่รถใส่ไป

ชื่นใจจังเลยอะน้ำตาไหลเลย
เอกแล้วลูกมีอะไรอยากจะบอกกับแม่เชิญเลยลูกมา

ผมก็ขอบคุณทั้งพ่อทั้งแม่นะครับที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก
สั่งสอนมาตั้งแต่เด็กผมรักพ่อแม่นะครับ
ผมอยากให้พ่อแม่อยู่กับผมไปนานนะครับ
หนูไม่ต้องขอบคุณแม่หรอกลูก
แม่น่ะต้องขอบคุณหนูที่หนูเป็นเด็กดี

แม่มีแต่ความชื่นใจทุกทุกวัน

ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตจะนำเกินทุนไปทำอะไรครับแม่
ก็จะเอาไปใช้หนี้นอกระบบให้มันหมดนะคะ

ก็ต้องซื้อของเพิ่มให้มันดูดีทีนี้ก็จะได้
มีหมุนได้นะคะก็จะได้ชื่นใจเหมือนคนอื่นเขา

ทุกคนเลยนะครับสู้กันต่อนะ
อีกสักเฮือกนึงนะแม่นะ

มีภาพถ่ายของครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกด้วยครับ

ผมเชื่อว่าหลายครอบครัวที่ได้ดูภาพเวลาแบบนี้

คุณผู้ชมครับแม้ว่าทุกคนในครอบครัวจะไม่ใช่สายเลือดที่สืบทอดกันมา
แต่ความรักที่มีให้กันนั้นเข้มข้น
และพร้อมที่จะจับมือกันสู้กับวิกฤตที่เกิดขึ้น
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่นางจากจังหวัดนครราชศรีมา
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เกมต่อชีวิตนะครับได้ปรับเปลี่ยนกติกาเพื่อให้ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น

มีโอกาสรับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น

แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อ
และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
เพราะฉะนั้นนะครับครอบครัวในรอบนี้คือเก็บเงินสะสมให้ได้มากที่สุด
นั่นหมายความว่าถ้าตอบได้ทุกข้อทุกข้อนะครับ
ข้อละ ห้าพัน บาทเนี่ย สองหมื่น บาท
แล้วเราไปลุ้นเงินล้านจากกล่องโบนัสที่รออยู่ข้างหน้าอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง
ตอนนี้ครอบครัวพร้อมแล้วจะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ลุงเพชรครับผม พี่เพชรนะครับเชิญครับ

ดูนี่ถ้านุ่มนี่คงไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เพชรครับ ทำเพื่อครอบครัวนะคำถามมีด้วยกันสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้พี่เพชรมั่นใจเรื่องไหนพี่เพชรตอบเรื่องนั้น

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งเมืองโคราช
เรื่องที่สองตั๊กกะแตนชนระดา
เรื่องที่สามวงโลโซ
เรื่องที่สี่นักแสดงตลก
เมืองโคราช เมืองโคราชครับ

จริงเกิดที่โนนไทยตอนนี้มาอยู่อำเภอเมืองแล้วครับ
โคราชจะมีประตูเมืองสี่ประตูด้วยกัน

มันมีประตูหนึ่งที่ถูกเรียกว่าประตูผี

สมัยก่อนเนี่ย มันก็คงจะมีการสู้รบ
สมัยข้าศึกเข้ามาแล้วก็ถ้าคนตายในเมือง
ก็เอาออกไปทางประตูนี่แหละครับเป็นประตูผี
ประตูผีเนี่ยหรือที่เรียกกันว่าประตูชัยนรงค์นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นประตูเมืองทางทิศใต้
ครับคำถามอยู่ตรงนี้ครับประตูผีหรือประตูชัยนรงค์นี่แหละ
สมาธิดีดีนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประตูชัยนรงค์ถูกเรียกว่าประตูผีเพราะเหตุใด
ตัวเลือกที่หนึ่งสมัยก่อนถูกใช้เป็นเส้นทางขนศพ
ตัวเลือกที่สองสมัยสงคราม
มีทหารเสียชีวิตที่นี่จำนวนมาก
ข้อนี้เข้าทางพี่เพชรเขา ล่ะครับ เพราะวิเคราะห์ให้ ดีนะ
เรื่องราวเหมือนกับที่เล่าให้เราฟังเลย
พี่เพชรจะตอบว่าอะไรและจะตอบถูกไหม

ข้อที่หนึ่งครับ สมัยก่อนถูกใช้เป็นเส้นทางขนศพครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสมัยก่อนถูกใช้เป็นเส้นทางขนศพครับ

ในฐานะผมคนโคราชครับ

ถูกใช้เป็นเส้นทางขนศพ

ถูก
ประตูชัยนรงค์ถูกเรียกว่าประตูผีนะครับ
เพราะว่าสมัยก่อนถูกใช้เป็นเส้นทางขนศพครับคุณผู้ชม
เนื่องจากในอดีตมีประเพณีและความเชื่อ
ว่าเมื่อมีคนที่เสียชีวิตในเมือง
ห้ามมีการเผาหรือฝังเอาไว้ในเมืองเด็ดขาด
ต้องออกไปจัดการกันข้างนอกเมืองนะครับ
ผ่านทางประตูนี้เพียงประตูเดียวนะครับ
นั่นก็คือที่มาของประตูผีนี่เอง

ได้รับทุนสะสมอยู่ที่
พันบาท
หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
ก็คือเรื่องตั๊กกะแตนชนระดา

ขอเชิญน้องโบ้มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยินมาว่าเรามีพี่เสกเป็นไอดอลจริงไหมครับ
ครับเมื่อประมาณอายุสิบสี่สิบห้าครับ

แล้วก็แม้ว่าครับจะดังมาก

เป็นเสียงที่มีเสน่ห์มาก ตอนที่ดูในเรื่องราวนะ ร้องฝนพรำเหรอ ฝนพรำที่ลำละลาย ขอบคุณมากครับผม ครับ ครับผม ครับ เพลงของพี่คนหนึ่งครับ
แกหน้าตาดีมากเลยครับ เออเออพี่พี่ก็ว่าอย่างนั้นนะ พี่ก็ไม่ปฏิเสธพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะทำหน้าที่เราต่อดีกว่า วง ครับผม ครับผม ครับ
โซเนี่ยมีเพลงฮิตๆดังๆอีกมากมายเลย สมาธิโบ้ดีๆนะ เพราะว่าเกี่ยวกับวงโลโซไอดอลใน ครับ ครับผม
ดวงใจนี่แหละครับ ที่ว่าไม่น่าจะเกินความสามารถ ครับ
ของโบ้ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ครับ พร้อมครับผม
ข้อความนี้มีชื่อเพลงของวงโลโซทั้งหมด กี่เพลง
ตัวเลือกที่หนึ่งแปดเพลง
ตัวเลือกที่สองเก้าเพลง

ห้า แล้ว

เจ็ดขอตอบข้อที่หนึ่ง

เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันดีกว่าครับว่า
เพลงเป็นคำตอบที่
ผิดครับ เต็มสตรีมเลยก็คือเก้าเพลงครับ ในข้อความนี้นะครับ
มีชื่อเพลงของวงโลโซทั้งหมดเก้าเพลงด้วยกันนะครับหนึ่งฝนตกที่หน้าต่าง
สอง Baby I Love You สามใจสั่งมา สี่คุณเธอห้าเลิกแล้วต่อกัน ครับ
หกสมซานเจ็ดแม่แปดเจ็บใจ เก้ารักเมืองไทย
ผมไปพลาดที่เพลงเจ็บใจครับแล้วตอนนี้ก็เจ็บใจจริงๆด้วย
อยากตอบใหม่เหลือเกิน แต่คงไม่ได้แล้ว แหมเจ็บใจแทนโบ้จริงๆครับ
นับพลาดไปนิดเดียวเองแต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีกสองข้อ
เราไปเอาใจช่วยให้ตอบถูกทุกข้อด้วยนะครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปดี เอาเป็น น้องเอกแล้วกันครับ
น้องเอกจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเอกตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะครับ
ก็คือเรื่องตั๊กกะแตนชนระดานักแสดงตลก
ตั๊กกะแตนชนระดาครับ ตั๊กกะแตนชนระดานะครับ ครับผม
เชิญน้องเอกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเอกครับชอบฟังเพลงพี่ตั๊กกะแตนไหมลูก
ก็ไม่ค่อยครับ ก็ไม่ได้ตามจ๋านะครับเพราะเขาก็เด็กผู้ชายนะ
แต่เพลงนี้เคยได้ยินไหมครับรักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้ง

เคยได้ยินนะเพลงนี้ ยังถูกนำมาเป็นชื่ออัลบั้มอีกด้วย
เอาละลูกคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลง รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้ง อยู่ในอัลบั้มชุดที่เท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่ห้า

เป็นเมื่อก่อนนี้สี่ตัวเลือกวิเคราะห์กันยุ่งเลยเหมือนกัน
ตอนนี้เหลือสองตัวเลือกเท่านั้นห้าหรือหก

ข้อนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ
เดาครับเพราะว่าเลขหกเป็นเลขนำโชคครับ
ตัวเลือกที่สองชุดที่หกครับ

รักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้ง
เริ่มออกเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พศ สองพัน
เพลงนี้ดังระเบิดระเบิดดังกระเจิดกระเจิงเลยนะครับ
เอาล่ะครอบครัวแม่นางจากจังหวัดนครราชศรีมาตอบไปแล้วสามข้อ
ถูกสองข้อได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
โล่งไหมเอก โล่งนะ โล่งครับ
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
ยังเหลือโจทย์กับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัว
ช่วงหน้านะฮะเรามาลุ้นกันว่าครอบครัวของแม่นางจากจังหวัดนครรา
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวนะครับก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เรายังเหลือเกมอีกหนึ่งเกมนะครับ
สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชม
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีสะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาท
ลุ้นกันต่อเลยครับว่าครอบครัวแม่นางจากจังหวัดนครราชศรีมาจะทำได้หรือไม่ได้ครับ
เสื้อผ้าที่เราขายอยู่ตอนนี้ก็คืออีกหนึ่งอาชีพถูกไหมคะแม่ ค่ะ

เอาล่ะแม่จ๋าเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เราขาย เดี๋ยวมันจะเป็นเกมการแข่งขันแล้วนะ
เพราะฉะนั้นอาชีพของเราทำให้ดีที่สุดช่วยกันให้สุดตัวเลยนะครับพร้อมไหมครับ

คุณผู้ชมครับและเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับจะเกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสองที่เราขายกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
ครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาเป็นตัวแทนเพื่อแข่งเกมนี้ครับ

เสื้อผ้ามือสอง อันนี้แม่ว่าของแท้ไหมมือสองของแท้ไหม
ของของแท้ค่ะมือสองมือสองแท้ ของแท้นะ
แม่ครับมีราวเสื้อให้มีราวกางเกงให้นะครับมีไม้แขวนนะครับแล้วก็เสื้อผ้าอยู่ในกองนี้ก็คือคละกันไปมีทั้งกางเกงมีทั้งเสื้อหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวแม่จะต้องเอาเสื้อผ้าขึ้นมาจัดใส่ไม้แขวนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่วันนี้นะครับต้องการผู้ช่วยไหมครับ

น้องเอกและน้องโบ้เชิญมาเป็นผู้ช่วยเลยครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าแบ่งหน้าที่กันเอาเองก็แล้วกัน
อย่างที่บอกนะครับคร่าวนี่ก็คือเอาเสื้อผ้าเนี่ยใส่ไม้แขวนให้เรียบร้อยเสื้อส่วนเสื้อกางเกงส่วนกางเกงนะครับ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือ กลับตะเข็บเสื้อและกางเกงใส่ไม้แขวนจำนวนยี่สิบตัวภายในเวลาสามนาที

เผากางเกงเลยนะครับสองแล้วนะครับ
มือมือบีบก็บีบ
เชียร์

แขน
เออนั่นแหละทำไงก็ได้
เก้านะครับกางเกงเหลือตัวเดียวครบสิบแล้วนะครับ
ครบแล้ว

นี่แม่ทุ่มสุดตัวเลยลูกชายแม่นะครับ
ครบไหมพี่โบ้นับให้ดูหน่อย

นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สวย

เพราะฉะนั้นยี่สิบชิ้นพอดิบพอดีเลยนะครับ
คุณผู้ชมกางเกงสิบเสื้อสิบนะครับ
เรามาลุ้นและเอาใจช่วยกับโจทย์ข้อนี้ว่า
ตะเข็บเสื้อและกางเกงใส่ไม้แขวนจำนวนยี่สิบตัว
ภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้นะครับ

ลุ้นกันว่าแม่นางทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้

เกินไปพอสมควรเลยครับคุณผู้ชมครับ สามนาทีหกวินาทีครับ
จริงกับตะเข็บเสื้อเนี่ยมันมันง่ายมากแต่วันนี้มันตื่นเต้นค่ะเลยทำไม่ได้
วันนี้ครอบครัวแม่นางจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับบอกแล้วว่ายังมีเงินโบนัสรอให้ลุ้นเงินสะสมเพิ่มอยู่ด้วยนะครับ
ถึงเวลาแล้วฮะที่ต้องมาช่วยครอบครัวลุ้นกันต่อแล้วครับว่าครอบครัวแม่นางจากจังหวัดนครราชศรีมาของเรา
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลข
รางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่องรับโบนัสหนึ่งแสนบาท และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องรับ
นัสไปเลยหนึ่งล้านบาท ตามกติกาที่ตกลงกันไว้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่า
ครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็แล้ว

ในช่วงนี้กับกล่องโบนัสของเรา
วันนี้เราทำไปได้สองข้อ ครับ
คุณจะได้กล่องโบนัสสองกล่องยังไง

ช่วยทำให้เราดูหน่อย ครอบครัวแม่นางจะส่งใครมา ครับ

หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
น้องเอกหมุนได้ สามพัน บาทสองกล่อง
ทำบุญได้ สามพัน บาทอีกสองกล่อง
ครอบครัวของแม่นางจะได้หนึ่งแสนบาทกลับบ้านไปทันที
เรามาเอาใจช่วยกันครับ

ต่อเกมต่อเกมต่อ

ตอนนี้นะฮะกล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ

กล่องโบนัสหมายเลขสาม หนึ่งพันบาทครับกล่องโบนัสหมายเลขสี่ สามพันบาทครับ
คุณผู้ชม วันนี้เราได้สองกล่อง โอ้โหเชียร์กันสุดตัวเหมือนกันนะ ครับ
คุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับคุณผู้ชมครอบครัวของแม่นาง
จากจังหวัดนครราชศรีมานะครับได้รับโบนัสทั้งสิ้นนะครับ หกพัน บาท
รวมกับเงินรางวัลสะสมนะครับอีก หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับ
โบ้น้องเอกแล้วก็พี่เพชร
คิดว่าเงินตรงนี้จะไปต่อลมหายใจอะไรก่อนได้ก่อนอันดับแรก

ก็คงจะเอาไปซื้อของมาขายเพิ่มเติมอะครับ

เพราะว่าการที่มีอาชีพที่มั่นคงนะครับหรือว่าขยายอาชีพค่อยเติบโตไป
อย่างน้อยมันยังมีเงินเข้ามาทุกวัน
เราก็ยังสามารถที่จะทำมาหากินและเดินดำเนินชีวิตต่อได้
คุณผู้ชมครับแม้ว่าต้องเจอวิกฤตถาโถมเป็นระรอก
แต่ครอบครัวของแม่นางก็จับมือกันสู้อย่างมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้
เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ
ฝากครอบครัวแม่นางและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่นาง
ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวแม่นางไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
อ้อมใจของคุณผู้ชมขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
แล้วก็ขอให้ครอบครัวแม่นางมีโอกาสดีเข้ามานะครับ
จากทุกโศกโรคภัยนะครับแม่ครับ
และขอเป็นกำลังใจให้ให้คุณพระคุ้มครอง

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิต

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ที่บ้านมีทั้งหมดสี่คนครับ
เมียผมเขาก็เป็นโรคซึมเศร้าครับ

ส่วนสุแปบเขาก็พิการทางสมองแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ

คือหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านในวันนี้นะครับ